อ้าวใครเอาโอ่งน้ำมาตั้งหน้าบ้านแค่ตั้งก็ไม่ได้นะคุณผู้ชม
อรุณสวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวมาทักทายคุณผู้ชมในวันขึ้นปีใหม่ไทยนะคะ
เชื่อว่าปีใหม่ปีนี้มันอาจจะซบเซาเงียบเหงาไปหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะคะ
เรามาตั้งหลักตั้งสติแล้วก็เริ่มต้นไปพร้อมกันค่ะ
ส่วนเรื่องอากาศก็ต้องตั้งหลักตั้งสติดีเพราะว่าในระยะนี้นะคะ
ยังคงมีประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาว่าจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นบริเวณประเทศไทยตอนบนนะคะ
วันนี้พื้นที่ไหนต้องเฝ้าระวังกันบ้างตรวจสอบข้อมูลกันหน่อยแล้วกัน
เห็นไหมคะว่ามีพื้นที่ที่มีปื้นสีเขียวเหลืองเหลือง
แต่วันนี้จะหนักหน่อยบริเวณแถบไหนก็คือภาคกลางนะคะ
แนวรอยต่อระหว่างภาคอีสานกับภาคเหนือแล้วก็พาดไปถึงเชียงใหม่พยาว
ลำปางน่านนู่นเลยนะคะทั้งแถบเลย
ยาวมาถึงกรุงเทพมหานครแล้วก็ภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้ตอนบนด้วยนะคะ
จะมีฝนเริ่มตกมาจริงตั้งแต่เช้ามืดและตีสี่ตีห้าไล่มาเจ็ดโมง
หนักหน่อยประมาณช่วงบ่ายโมงเป็นเพราะว่านี่เลยนะคุณผู้ชม
เส้นพันสิบนี่ก็คือเส้นความกดอากาศเท่านะคะที่แนวนี้แหละค่ะ
จะเป็นแนวรอยต่อระหว่างอากาศร้อนแล้วก็ลมหนาวจากภาคอีสานนะคะ
รวมถึงทะเลจีนใต้ที่แผ่ลงมาปกคลุมทำให้เกิดลมปะทะขึ้นมา
กลายเป็นพายุฤดูร้อนฝนที่ตกช่วงหน้าร้อนเนี่ย
จะเป็นฝนตกหนักฝนฟ้าขนองลมพัดแรงลูกเห็บตกนะคะ
ยังคงต้องเฝ้าระวังกันหลายพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลาง
ภาคตะวันออกเตรียมรับมือให้ดีอย่าอยู่ในที่โล่งแจ้ง
อยู่ในอาคารบ้านเรือนที่แข็งแรงปลอดภัยนะคะแล้วก็ถ้าขับรถไปในพื้นที่ที่มีฝนตกหนัก
ก็หาพื้นที่ที่ปลอดภัยจอดจะดีกว่าส่วนภาคใต้เองก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น
เช่นกันประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่นะคะอาจจะตกมากหน่อยแถบภาคใต้ตอนล่างคือกระบี่ตรังและสตูล
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้นยังคงมีอากาศร้อนนะคะอุณหภูมิสูงสุดจากการคาดการณ์ประมาณ สามสิบเก้าถึงสี่สิบ องศา
แต่ว่าขณะเดียวกันก็มีโอกาสจะเกิดฝนฟ้าขนองได้นะคะประมาณร้อยละสามสิบของพื้นที่
เอาเป็นว่าเราไม่มีโอกาสได้สาดน้ำสงกราน
แล้วก็รอฝนฟ้าตกลงมาก็ชุ่มฉ่ำได้เหมือนกัน
แต่ถ้าใครจะไปตั้งโอ่งน้ำกะเล่นคนเดียว
ก็ไม่ได้นะคุณผู้ชมโดนจับเหมือนกัน